คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้มีคนถูกยิงที่ย่านลาดกระบังนะคะ

เพื่อนได้ยินเสียงปืนพอหันไปปุ๊บ
เห็นเพื่อนที่ถูกยิงฟุบลงไปกับมอเตอร์ไซค์แล้ว
ก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์จะพาเพื่อนไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางไปเจอกู้ภัยสวนมาพอดี

ก็เลยรีบวกหากู้ภัยบอกว่าพี่ช่วยเพื่อนผมด้วย
กู้ภัยก็ปั๊มหัวใจใหญ่เลยเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ตาย
แต่ว่าหายใจรวยรินแล้วสุดท้ายเขาตาย
แต่กู้ภัยบอกว่ามันแปลก
เพื่อนที่มาส่งเนี่ยมันแปลก
เพื่อนที่เป็นเพื่อนคนตายที่อยู่ในเหตุการณ์ก็แปลก

ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนถูกยิงตายที่ปากซอยฉลองกรุง๒๗
มุ่งหน้าแยกเจ้าคุณทหารนะคะที่ย่านลาดกระบังกรุงเทพ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีขาวจอดอยู่

ใกล้กันพบร่างของนายฟ้าเรนศรีจันอินหรือว่าในเก่งอายุสี่สิบสามปี
ถูกยิงกลางศีรษะเสียชีวิตอยู่
ถามเพื่อนคนที่ขี่รถนำผู้ตายมาเขาเล่าบอกว่า
จุดที่นายเก่งถูกยิงเนี่ยนะอยู่ห่างออกไปสองกิโลช่วงซอยฉลองกรุงห้าสิบสาม
เขาบอกเขากำลังขี่รถตามกันมาเขาเนี่ยเป็นคนขี่นำ
ได้ยินเสียงดังปั้งหนึ่งนัดหันไปดูเห็นในเก่งเนี่ยฟุบก้มหน้านั่งคล่อมรถอยู่ริมถนน
พอเดินไปดูว่าเพื่อนเป็นอะไรก็เห็นว่าเพื่อนถูกยิง
เขาเลยจอดรถตัวเองทิ้งไว้แล้วขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ของนายเก่ง

ทีนี้ระหว่างทางเจอกู้ภัยก็เลยเรียกพี่พี่ช่วยหน่อยให้ขอความช่วยเหลือ

อันนี้คือเรื่องราวบทแรกที่เพื่อนของคนตายเล่าให้ฟัง
วันนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวลงพื้นที่นะคะ
ก็ไปคุยกับตำรวจที่สนฉลองกรุงก่อน
ตอนไปถึงเนี่ยก็เห็นว่ารถของคนตายถูกจอดอยู่ด้านหลังสอนอและมีคราบเลือดที่ตัวรถ กระจกขวา แล้วก็มีหมวกกันน็อกหนึ่งใบวางอยู่
แต่เท่าที่รู้มาตอนเกิดเหตุผู้ตายไม่ได้สวมหมวกกันน็อก
คุณภูริพัฒน์ก็เลยไล่ย้อนกลับไปดูที่เกิดเหตุหน่อยสิตรงที่เกิดเหตุเป็นหน้าอู่ซ่อมรถนะคะตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันทางเข้านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังค่ะก็เห็นเลือดกองเบ้อเร่อเลยนะคะอยู่ที่ถนน
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับคุณสมโพธิอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูประจำจุดฉลองกรุง

เขาบอกว่าตีสามเขาได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
ก็เลยรีบเอารถออกแล้วก็ยูเทิร์นตรงแยกฉลองกรุง
จังหวะนั้นเนี่ยมีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสองคน

พอหันไปดูก็เห็นว่าคนซ้อนเนี่ยถูกยิงมาหายใจรวยรินแล้ว

เขาก็รีบดำเนินการประถมพยาบาลเบื้องต้นคือปั๊มหัวใจเลย

เรียกรถพยาบาลเสริมแล้วแล้วเขาก็ปั๊มรอไปด้วย
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันจริงเขาตายนะคะ
ทีนี้เพื่อนคนเจ็บเล่าใช่ไหมคะ
ว่าขี่รถตามกันมาเพื่อจะกลับบ้าน

หันไปดูเพื่อนก็ล้มฟุบไปแล้ว
ไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ว่าไอ้กระสุนเนี่ยมันมาจากไหนยังไง
เขาก็เลยจอดรถแล้วมาคร่อมรถเพื่อน
จะพาไปส่งโรงพยาบาลแต่เจอพี่กู้ภัยระหว่างทาง
แต่พี่กู้ภัยบอกว่าเขาก็บอกผมแบบนั้นแหละ

จริงแล้วเนี่ยนอกจากเพื่อนที่ขี่รถมาเนี่ย
ยังมีเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนด้วยที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา

เขาฝากมือถือของคนตายไว้กับเพื่อนผู้หญิงสองคน
แล้วเพื่อนผู้หญิงบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะไปตามแม่ผู้ตายมา

เขาก็พยายามติดต่อทั้งติดต่อทั้งกดดันบอกคุณ
เอาโทรศัพท์มาคืนเพราะโทรศัพท์ของผู้ตายถือว่าเป็น

ถูกไหมคะเผื่อมันมีเบาะแสอะไรอยู่ในนั้น
สุดท้ายต้องใช้วิธีกดดัน
ถึงจะได้มือถือคืนมาจากเพื่อนผู้หญิงสองคนนั้น
แต่ปรากฏว่าข้อมูลในมือถือ

การโทรเข้าการโทรออกถูกลบทิ้งหมดเลย
แปลกไหมคะแปลกไหมคะ
คือไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมันจะขยายผลไปต่อได้ว่า นี่ไง
ก่อนที่จะเกิดเหตุตรงนี้ไปมีเรื่องอะไรกับใครยังไงหรือเปล่า
เขาคุยกับใครติดต่อกับใครหรือยังไงแบบไหนไหม

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างกู้ข้อมูลนะคะ
แล้วทีนี้ ได้คุยกับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามนะคะ

เขาบอกว่าตำรวจรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว

คุณเก่งคนตายเนี่ยนะกับเพื่อน
เพื่อนคนที่ขี่รถจะพาเขาไปโรงพยาบาล

ที่บ้านอยู่ใกล้ซอยฉลองกรุงห้าสิบหก
ซึ่งเพื่อนคนนั้นตอนนี้หาตัวไม่เจอแล้วนะคะ

แล้วระหว่างดื่มตามแบบฉบับคลาสสิกเลยค่ะ
คงพูดไม่เข้าหูกันทะเลาะกัน
แล้วคนก่อเหตุน่าจะกลับไปเอาปืนมาจ่อยิง
แล้วเพื่อนคนที่เห็นเหตุการณ์อะ
ก็คงพาผู้ตายขี่รถจะพาไปส่งโรงพยาบาล
เราก็เลยลองไปบ้านพักของเพื่อนคนที่ว่าเป็นผู้ต้องสงสัย
ที่บ้านอยู่ใกล้ซอยฉลองกรุงห้าสิบหกอะค่ะ
ลักษณะเป็นห้องเช่าในห้องทำเป็นที่ซ่อมมอเตอร์ไซค์

ข้าวของเนี่ยกระจัดกระจายกระจุยไปหมดเลย

ได้คุยกับพี่สาวของผู้ต้องสงสัย

ก็รู้แหละว่าคนตายเป็นเพื่อนกับน้องชาย
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มาขอดูกล้องวงจรปิดแล้ว
ก็เห็นจริงว่าคนตายกับเพื่อนมาหาน้องชาย
พักอยู่หลังร้านขายของประมาณสักตอนเที่ยงคืน

แต่น้องชายก็ไม่ได้ตอบว่าแบบเป็นคนทำหรือเปล่า
หรืออะไรยังไงถามเธอเธอไม่รู้หรอก
ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องเธอทำจริงก็อยากให้มามอบตัว
แต่ถ้าน้องเธอไม่ได้ทำก็อยากให้มาแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในช่วงเวลาที่ตำรวจมารีเนี่ยก็คือว่าน้องชายพี่ก็ออกไปด้วยกำลังพยายามหาทางติดต่อซึ่งซึ่งเราไม่ได้มีญาติที่ไหนพี่ไม่รู้ว่าคนตายคือใครก่อนอันดับแรกแล้วสองพี่ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยทราบชื่อจากที่ตำรวจเอารูปให้ดูเพราะว่าเขาคือน้องชายแต่ว่าเราไม่ได้ปฏิสัมพันธ์
วันนี้แม่ของคนตายไปรับศพจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดลำผักชีนะคะ
ญาติญาติเพื่อนก็มาช่วยกันเตรียมงาน
ทันทีที่ร่างของลูกชายมาถึงเนี่ยแม่วิ่งเข้าไปหาเลย

แล้วคุณแม่เล่าให้ฟังว่าลูกแม่เป็นคนไม่ค่อยพูด

แม่ก็เลยไม่รู้จริงว่าลูกไปมีปัญหากับใครหรือเปล่า
เมื่อคืนแฟนลูกมาบอกว่าลูกถูกยิง

แต่แม่บอกว่าเออจริงแล้วเนี่ยปีใหม่คือหนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ลูกก็มาฝากฝังนะบอกแม่ดูแลรถให้ผมหน่อยนะ
แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะมันคือการฝากฝังเป็นการบอกลาหรือว่ามันก็เป็นแค่การบอกกล่าวเฉย
แม่พูดสั้นๆว่าอยากให้คนยิงได้รับผลกรรมและกลับมารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำค่ะ
เลยไม่รู้ว่าเขาไปมีศัตรูกับใครเมียเขาก็ไม่ไม่รู้
ไอ้ส้มก็เพิ่งเพิ่งมา เพิ่งมาคบกันอยู่ด้วยกัน แล้วไม่ได้ถามส้มไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้

พื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อ
มาประกอบสำนวนคดีในการสืบสวนสอบสวนด้วยก็ต้องตามเพื่อนผู้หญิงสองคนนั้น
ให้เจอด้วยแหละว่าเอามือถือไปทำไมแล้วเป็นคนลบข้อมูลหรือเปล่า